เพิ่มเติมความสุขด้วยการพาไปเที่ยวกันต่อเลย
เมื่อสักครู่พาลงใต้ไปพังงากันแล้วนะคะ
พาขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่กันบ้างดีกว่า
เพราะตอนนี้ที่เชียงใหม่เขาก็มีการจัดเตรียมที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะ
เรียกได้ว่าคนที่ชื่นชอบใกล้ชิดกับธรรมชาติจะต้องถูกใจแน่นอน
พาไปล่องแพร่กันดีกว่าค่ะ

บรรยากาศแห่งการท่องเที่ยวริมน้ำแห่งใหม่ที่นี่ก็คือบ้านแพริมแม่น้ำ
บ้านท่าเรือตำบลกองแขกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
เรียกว่าตอนนี้นะเจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งสร้างแผ่
ซึ่งก็จะเป็นแพร่สำหรับให้นักท่องเที่ยวมานั่งพักรับประทานอาหารได้มาแช่เท้าเล่นน้ำกัน
ก็เป็นการรวมตัวกันของพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ชาวบ้านนะคะ
เพื่อเตรียมรับรองนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวช่วงหน้าร้อนนี้
และแน่นอนค่ะบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ
จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้เป็นที่พักผ่อน
สำหรับคนที่จะมาเที่ยวเชียงใหม่ให้ได้มาสัมผัสบรรยากาศธรรม
ชาติได้มากินอาหารพื้นถิ่น
เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะสนับสนุนให้พื้นที่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของแม่แจ่ม
จะได้มีรายได้เอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กที่ยากไร้ด้วย
โอ้โหไอเดียเขาบันเจิดมากนะคะ
เพราะว่าจะได้สนับสนุนเด็กน้องนักเรียน
รวมไปถึงสนับสนุนชุมชนให้เขามีรายได้กันด้วย
ใครจะไปตอนนี้บอกไว้ก่อนว่าหยุดก่อนจ้า
เพราะว่าเขากำลังเตรียมการกันยังไม่เสร็จเรียบร้อย

จะได้เตรียมวางแผนกันว่าอ่าสักเมษานี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี
ที่เชียงใหม่อำเภอแม่แจ่มก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ
ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวคลายร้อนสำหรับหน้าร้อนนี้นะคะคุณ
ว่าน่าสนใจมากแล้วที่อำเภออะไรนะแม่แจ่ม

อาหารการกินก็ดี

เอาไปเที่ยวกันดูได้ถ้ามีโอกาสนะคะวางแผนการท่องเที่ยวกันให้ดีนะคะ
สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยของเราช่วงหน้าร้อนแบบนี้ก็มีสวยเยอะแหละ